คุณผู้ชมคะช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะมีชาวบ้านไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
เสียชีวิตอยู่ที่กระท่อมปลายนาและสภาพศพเนี่ยค่ะ
ถูกแทงหลายแผลมากครับแล้วก็คล้ายคล้ายกับมีการเผาเพื่ออำพรางศพด้วยนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจตั้งปมเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปมยาเสพติด
คือทางตำรวจเนี่ยค่ะลงไปตรวจสอบนะคะ
พบศพก็คือศพของนายกรุงเทพทองอร่ามครับอายุสี่สิบสาม
เป็นชาวบ้านหมู่สี่ตำบลบ้านแก้งอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ
ถูกแทงแล้วก็ถูกเผานี่นะคะ ศพอยู่ที่กระท่อมปลายนาติดริมเขา
ในกรุงเทพผู้ตายเนี่ยถูกแทงที่ใต้ราวนมแผลหนึ่ง
ด้านหลังอีกสามแผล ตามตัวมีรอยเผาด้วย
เช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บหลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุยังมีรอยคราบเลือดอยู่เลยนะคะ
เต็มพื้นเลยอะข้างข้างกระท่อมปลายนา มีเพื่อนบ้านที่ไปอยู่กลางทุ่งนาใกล้ๆกับจุดที่พบศพอะค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่ารู้จักกับผู้ตายแต่แบบรู้จักผ่านไม่ได้สนิทกันมาก
ผู้ตายมาอยู่ที่นี่ได้สองปีแล้วนะคะเหตุการณ์ที่ทำให้นายกรุงเทพถูกฆ่าตายเนี่ย
ก็ไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก่อนหน้านี้เคยเห็นว่าผู้ตายอะมีเพื่อนมาหาบ่อย

ส่วนผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่เวทินเล่าให้ฟังว่า
คือคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด ผู้ก่อเหตุน่าจะสนิทกับผู้ตาย
เพราะว่าผู้ตายเองเขาก็มีประวัติเคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านดูค่ะ แทงตายแล้วก็ลากศพไป ครับ ลากศพไปลงกลางที่เป็นเป็นร่องร่องสารครับแล้วก็มีการจุดไฟเผาเอาใบกล้วยแห้งนะครับใบกล้วยแห้งเป็นกองแล้วจุดจุดเผาแต่มันก็ไม่ใหม่นะครับแค่ใบกล้วยมันก็แค่ล้นล้นดำไปถึง ใส่ก็
เป็นคนหาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาไม่ไม่ไม่ค่อยเข้ามาในชุมชนเท่าไหร่ถ้าถ้าเข้ามาก็เอาหน่อไม้เอาของป่ามาขายแล้วก็กลับไปเหมือนเดิม ถือว่าเป็นคนทำงาน คนทำงานแต่ส่วนเรื่องไอ้นั่นก็มีนิดหน่อยมีเป็นแค่คนเสพอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเป็นเป็นมีมีเกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย ครับมี ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่เคยมีเหตุฆ่ากันตายแบบนี้ในพื้นที่มาก่อนเลยอะค่ะ
ตอนนี้โอ้โหชาวบ้านกลัวกันมากนะคะ
อยากให้ตำรวจติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
ทีนี้ค่ะก็ได้มีการชนะสูตรศพของผู้เสียชีวิตนะคะที่โรงพยาบาลชายภูมิ

กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
คืนนี้สวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรก
แม่ของผู้ตายค่ะนางควรทองอร่ามอายุหกสิบ
เล่าให้ฟังว่าปกติลูกชายก็จะไปใช้ชีวิตอยู่เถียงนาคนเดียว
กลับมาบ้านบ้างนานนานที
วันก่อนที่จะพบศพแม่บอกรู้สึกแปลก

ก็เลยตัดสินใจไปเถียงนากับหลานชายวัยสิบขวบ
ตะโกนเรียกชื่อลูกชายไม่มีเสียงตอบรับ
เห็นรถจักรยานยนต์ลูกชายล้มตะแคงอยู่

สภาพศพถูกทำร้ายร่างกายผิวหนังดำเหมือนกับแบบถูกเผาอะนะ
แม่ก็เลยบอกว่าโอ้โหมันโหดร้ายเกินไปไหมเนี่ย
ที่ผ่านมาลูกแม่ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
แต่แม่ชี้เป้าเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
แม่บอกว่าแม่สงสัยคนนี้
นายสอเสือเป็นตัวย่อนะแม่สงสัยคนนี้
คือก่อนที่ลูกจะตายสามวัน
แม่ของนายสอเสือ มาเตือนลูกชายเธอว่าระวังนะ
ตอนนี้นายสอเสือกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะ
เพราะนายสอเสือเนี่ยมักจะมากล่าวหาลูกชายว่าไปแย่งภรรยาของนายสอเสือมา

ลูกชายแม่ไม่รู้จักกับภรรยาของนายสอเสือเลย
แม่ก็เลยมั่นใจว่านี่แหละคนนี้แหละ

อยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
ถ้าเป็นไปได้อยากให้คนร้ายรับโทษสูงสุด
เพราะแม่มองว่าชีวิตก็ต้องแลกด้วยชีวิต
อันนี้แม่ย้ำรับบอกลูกเลย
บ่เห็นจะว่าเมียเขาอยู่ใสค่ะ แม่พูดถึงตัวของลูกชายเรามีอริที่ไหนไหม มีมันมีประเด็นเรื่องว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่านี่เราทราบไหม ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่รู้เลยค่ะ อันอันนี้แม่ยอม
รับว่าบ่รู้เลย แบบว่าเขาก็อยู่ฝุ่น แม่ก็อยู่พี่ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ชีวิตอยู่อยู่
ค่ะค่ะค่ะในใจของฉันเนาะค่ะ

แม่ผู้ตายชี้เป้าว่าแม่สงสัยนายสอเสือ

ทีมข่าวของเราก็ตามจนเจอพ่อของนายสอเสือนะ

พ่อบอกว่าปกติลูกชายก็จะไปนอนที่เถียงนาอยู่
ห่างจากเถียงนาของผู้ตายประมาณห้าร้อยเมตร
แต่พ่อไม่รู้จริงว่าลูกพ่อไปมีปัญหาอะไรกับตัวผู้ตายเขา
นิสัยส่วนตัวของลูกเนี่ยก็ใจร้อนแหละ

แต่จะก่อเหตุหรือเปล่าเนี่ยพ่อตอบไม่ได้
พ่อไม่รู้จริงก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานของตำรวจ
แต่ถ้าลูกพ่อก่อเหตุจริงก็ต้องรับในสิ่งที่เกิดขึ้น

แต่ว่าเจ้าตัวเขาปฏิเสธนะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่า

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปหาผู้ตายที่เถียงนาจริงจริง อ่า
ตำรวจก็ตามหารถจักรยานยนต์ที่นายสอเสือขี่ไปหาผู้ตาย
เจอว่ารถเนี่ยไปจอดอยู่ที่บขศใหม่จังหวัดขอนแก่น
ก็เลยเอากลับมาให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบรถคันนี้ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันมีรอยเลือดคุณผู้ชม
มีรอยเลือดอยู่ที่แฮนด์รถทั้งสองข้างเลยนะคะ
เนี่ยคือก็ต้องมาตรวจสอบว่าเลือดใคร
ถึงแม้ว่าผู้ต้องสงสัยนายสอเสือคนนี้ยังปฏิเสธอยู่
ตำรวจบอกว่างั้นอายัดตัวไว้ก่อน
ที่อายัดตัวไว้ได้ก็เพราะว่าตรวจพบว่ามีสารเสพติดประเภทหนึ่งในร่างกายนะคะ
แล้วก็ต้องขยายผลต่อว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตครั้งนี้หรือเปล่า
นายนิพนธ์อายุสี่สิบสามปีเจ้าของรถจักรยานยนต์บอกว่า
สิงหาคมที่ผ่านมาช่วงห้าโมงเย็นนายสอเสือเนี่ยเป็นเพื่อนผมเอง
มายืมบอกว่าจะขอขี่ไปเถียงนาหน่อย
พอยืมเสร็จหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย

รู้อีกทีก็คือนายสอเสือขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ขอนแก่น
วันนี้ก็เลยมาแสดงตัวกับตำรวจว่ารถนี้เป็นของผม
นายสอเสือยืมผมไปแล้วก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย ที่เขาบอกเขาบอกว่าไปที่นาเฉยครับ อืมตอนนั้นตอนนั้นพี่พี่ไม่เอะใจเลยว่าเขาจะเอารถเราไปไหน